คบหาดูใจกันมาสามปีแล้วค่ะ

มีของดีเนี่ย

ไม่รู้ว่าทำให้หนุ่มๆหลายคนอกหักกันเป็นแถวหรือเปล่า ก็สาวเดียน่าค่ะออกมาประกาศว่าตอนนี้ไม่โสดแล้ว มีหนุ่มนอกวงการค่ะ
ดูแลหัวใจนะคะทั้งนี้ค่ะทั้งนั้นยังไม่ขอเปิดตัวนะคะ
เพราะอยากให้พื้นที่ส่วนตัว กับฝ่ายชาย ค่ะ
ความรักตอนนี้ถือว่าโอ้ยเรียบสบาย
เชลเขาเป็นคนอบอุ่นใจดีค่ะ
นักข่าวก็อดแซวไม่ได้นะว่าเออถ้าเปิดตัวเนี่ย
ก็อาจจะเป็นตอนแต่งงานเลยหรือเปล่า

ตอนนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าค่ะพี่
เออส่วนเรื่องละครบอกเลยค่ะว่าปังมากเลยนะ
เธอกำลังจะมีละครเกี่ยวกับพญานาค
ซึ่งเธอเองก็ศรัทธาในองค์พญานาคอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถามไม่ได้ว่าขอพรอะไรจากองค์พญานาคบ้างไหม
ทำไมนะคะถึงได้รุ่งทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องหัวใจขนาดนี้

เราไปไหว้ทุกครั้งก็ขอให้แบบเป็นงานที่ดีอย่างนี้ค่ะเข้ามา
เดียเป็นคนไม่ค่อยขอพรแบบเป็นอย่าง

เพราะว่าเดียไม่ค่อยมีเรื่องเฉพาะเจาะจงค่อนข้างเชื่อ
เพราะว่าเป็นคนอุดรด้วยแล้วก็เกิดตรงนั้นด้วยคอคู่เหรอ

ไม่มีเพราะว่ามีอยู่แล้วหรือว่า

ยังยังไม่อยากเปิดเพราะว่าอยากจะให้ความไพรเวทเขาด้วยค่ะ

เรารู้สึกว่าแบบนี้เรียกว่าแฮปปี้ดีนะ
เดียว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายดีอะค่ะ
อย่าคิดว่าแฟนเดียน่าคนไทยหรือว่าเกาหลี

อุ๊ยหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า

แต่สามปีแล้วเขาไม่เปิดเขาไม่น่าเปิดแล้วไหมอะ อะไรนะ

เขาบอกไงก็เหมือนคุณพลอยไงไม่ค่อยเปิดไง

เอ้าลูกสองเฉยเลย

สวยเนอะน่ารักทั้งแก๊งเลยอะ สวยงาม

ที่ทำให้ผ้าไทยนั้นขายดิบขายดี

ก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่ทำให้คนหันมา

ยังมีเรื่องที่เธอเปิดร้านคาเฟ่ที่ต่างจังหวัดด้วย

เพื่อเป็นธุรกิจเล็กของตัวเองค่ะ

จะว่าไม่เยอะก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ

แล้วก็คุมงบให้อยู่ในงบเหมือนทำธุรกิจอะไรต่าง

ก็จะเห็นกันอยู่ว่ามันก็เงียบไปเลยจริง

ผืนที่น้องใส่คือมีแค่สามผืน

ในการใส่ผ้าไทยผ้าย้อมคลามกันมากขึ้น
ชาวบ้านที่เขาทำเขาก็ได้งานมากขึ้นด้วย
อย่างเดียวก็เพิ่มค่าแรงให้เขาด้วยให้เขามีกำลังใจ